มีความคืบหน้าอีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของนักเรียนนักเลงที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันย่านฝั่งทน
ถึงขั้นปลาระเบิดใส่คู่อริจนคู่อริแขนขาดเนี่ย

บอกว่าให้มาพบตำรวจมารับทราบข้อกล่าวหา
ในวันพุธนี้ถ้าไม่มาจะออกหมายจับนะครับ
ขณะที่วันนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เดินทางมาที่สนภาษีเจริญเจ้าของพื้นที่
มาติดตามความคืบหน้าเหตุนักเรียนช่างกลสองสถาบันย่านฝั่งทน

ไล่ตีไล่แทงไล่ปลาระเบิดใส่กัน
มีคนบาดเจ็บสองคนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจจับเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีไว้ได้หนึ่งคนนะครับ
พบชนบอกว่าจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาเด็กช่างก่อเหตุทะเลาะวิวาส

วันนี้ได้เชิญตัวแทนที่เป็นอาจารย์ของวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธ
และวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามมาพูดคุยหารือกัน
พบว่าสาเหตุเกิดจากเคยมีเรื่องกันมาก่อนและถูกรุ่นพี่ยุโยง
เผชิญหน้ากันโดยบังเอิญครับคุณเขียนมาสอน
พอเจอกัน ก็เลยไล่ตีกันวิวาด กัน ฮีโร่อะไรก็ดีเนี่ย
ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจนทราบตัวเยาวชนที่ก่อเหตุปลาระเบิดแล้วหนึ่งคน
รวมทั้งผู้ร่วมก่อเหตุด้วยมีทั้งหมดประมาณยี่สิบคน
ทั้งหมดต้องถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และพกพาอาวุธโดยไม่มีเหตุอันควร
และเตรียมออกหมายเรียกตัวเยาวชนที่เป็นคนปลาระเบิดมามอบตัว
พร้อมกับจะประสานผู้ปกครองให้พามามอบตัวด้วย
ภายในวันพุธที่จะถึงนี้หากไม่มามอบตัวตอนนี้เป็นหมายเรียกนะ
พุธนี้ถ้ายังไม่มาจะเป็นหมายจับ
และจะดำเนินคดีกับผู้ปกครองฐานให้ที่พักพิงด้วย
แล้วน้องเองเนี่ยยังไงก็โดนจับฮะแล้วยังไงก็ต้องติดคุก
คนเก่งที่ฮีโร่อะไรก็ดีเนี่ย ก็วอนรุ่นพี่ด้วยที่อาจารย์พูดถึงอะ
อย่าไปยุแยงตะแคงรั่วอย่าไปสร้างเงื่อนไขอย่าไปสร้างเหตุ
ไปแห่เขาแห่ไปแห่มา ไปทำเขาเขาก็แก้แค้น แก้แค้นกันไป แก้แค้นกันมา
มันเกิดประโยชน์อะไรหรือไม่
ขณะที่ทางอาจารย์นะครับนายสงครามผ่านสำแดง
ผู้ช่วยรองผู้มนวยการฝ่ายปกครองของวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงทน
บอกว่าเบื้องต้นทางโรงเรียนจะเยียวยาผู้บาดเจ็บและผู้ปกครอง
เพิ่มมาตรการดูแลตามจุดเสี่ยงต่างที่จะเกิดเหตุทะเลาะวิวาส
รวมไปถึงจะมีรถบัสรับส่งนักเรียนมีครูเวรประจำรถ โดยวันพฤหัสที่จะถึงนี้จะเปิดเรียนละ
ขอกำลังตำรวจเพิ่มเติมเพื่อป้องกันเหตุแล้ว
และมีการ รวมกลุ่มกัน แต่ละสายแต่ละคณะ รวมกับ แล้วก็ท้าทายกัน
ก็เกิดการคอมเมนต์กัน หรือการโต้เถียงกันโดยไม่เห็นหน้า ถ้าเกิดการท้าทายก็คือมาตีกัน วันพฤหัสนี้ที่จะเปิดเรียนทางผู้บัญชาการตำรวจ
นครบาลก็จะเดินทางไปพูดคุยกับนักเรียนของทั้งสองสถาบันด้วยนะครับจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหาทางแก้ปัญหาป้องกันทั้งระยะสั้นระยะยาว คือฟังจากมาตรการ ต่างๆนะคุณเขมสอน มันก็เป็นมาตรการเดิมๆที่เราคุยกันมาตลอด อืม ค่ะ ใช่ ปัญหาจุดเริ่มต้นก็เดิมๆ เห็น ใส่ชุดคู่อาริ เจอหน้ากันมองหน้ากัน ก็มีเรื่องกัน ครับ อ่า